ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
เชื่อว่าถ้าพูดชื่อวัดป่าบ้านตาดหลายคนน่าจะรู้จัก
แต่ว่ามันเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นค่ะเกิดไฟไหม้ที่วัดขึ้นนะคะ
แล้วก็ที่น่าสลดใจก็คือเจ้าอาวาสค่ะพระอาจารย์สุดใจทันตมโนนะคะ
ท่านถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มรณภาพขณะนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ครับ ทางศิษยานุสิตแล้วก็ทางวัดก็เห็นชอบให้ส่งสรีระสังขารของท่านไปผ่าชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลบ้านตาด
ก็กำลังช่วยกันระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังไหม้กุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเพลิงถึงจะสงบนะคะ
โดยกุฏิของพระอาจารย์เนี่ยเป็นกุฏิไม้ยกพื้นสูงตั้งอยู่หลังสาลาประมาณสองร้อยเมตร
ไฟเนี่ยเริ่มไหม้จากด้านหน้ากุฏิแล้วก็ลุกลามไปที่ห้องนอน
จนทำให้เอกสารสำคัญแอร์คอมพิวเตอร์สิ่งของในกุฏิเนี่ย
ได้รับความเสียหายหมดเลยค่ะส่วนพระอาจารย์สุดใจทันตมโนวัยเจ็ดสิบหกปี
เจ้าอาวาสวัดอยู่ในกุฏิตอนไฟไหม้ด้วยนะคะครับ
ท่านถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ได้สติพระลูกวัดเนี่ยก็ช่วยกัน
งัดเหล็กดัดด้านหลังกุฏิเพื่อนำร่างท่านออกมาแต่สุดท้ายแล้วท่านก็มรณภาพ
ขณะที่กำลังนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยนำสรีระสังขารกลับมาที่วัดป่าบ้านตาดค่ะ
พระสิทธิชัยสุขิโตวัยสี่สิบปีพระลูกวัดก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพระอาจารย์นอนอยู่ในกุฏิ ศิษยานุศิษย์เป็นคนเห็นค่ะว่ามีไฟไหม้อยู่บริเวณบันได
แล้วก็เห็นว่าไฟเนี่ยมันลามไปเร็วมากก็เลยรีบแจ้งพระลูกวัดให้เข้าไปช่วย
แต่ขึ้นบันไดไปไม่ได้เพราะว่าไฟมันลุกไหม้อย่างรุนแรง
เธอเลยตัดสินใจเปลี่ยนไปปีนหน้าต่างแทนนะคะ
ก็เห็นพระอาจารย์นั่งอยู่ที่พื้นแล้วหน้าฟุบอยู่ที่เตียง
ก็เลยช่วยกันใช้ไม้งัดเหล็กดัด
แต่ก็งัดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเหล็กมันแข็งมาก
ก็ต้องลงมาตามพระมาช่วยกันอีกหลายรูปนะคะ
พอขึ้นไปอีกทีก็เห็นว่าพระอาจารย์ลงไปนอนที่พื้นแล้ว
ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเข้าไปก็ไม่ได้
ก็ทำได้แค่ช่วยกันฉีดน้ำดับไฟรอจนรถดับเพลิงมาฉีดน้ำดับไฟด้านหน้า
เพลิงเบาบางลงถึงจะช่วยกันงัดเหล็กดัดเข้าไปอุ้มร่างพระอาจารย์ที่หมดสติ
แล้วก็ร่างกายถูกไฟลวกตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเนี่ยออกมาทางหน้าต่างเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไม่แต่ว่าตัวท่านเนี่ยจะจะจะแข็งจะจะจะจะเกรียมน่ะ ลมลมควัน ใช่ฟันท่านอะท่านอย่างเงี้ยฟันท่านเนี่ยแบบแบบแย้ฟันอย่างเงี้ยแล้วก็ เห็นฟันแล้วก็น้ำลายฟองเลยโอ้โห อุ้มท่านมาเนี่ยโอ้โห ควัน ควันเข้าเข้าเข้าปอดหมดแล้วเนาะ ใช่คงจะขาดสติเพราะเจอควันหายใจ
สำลัก เช่นอืม มันหนักด้วย โอ้โห ประมาณบ่ายบ่ายโมงกว่าแหละก่อนบ่ายสองแล้วมั้ง เกิดตอนกี่โมง
นายกรอบเกียรติกาญจนะวัยวัจกรนะคะก็เล่าให้ฟังว่าพระอาจารย์สุดใจเนี่ย
ท่านป่วยเป็นพากินสันค่ะแต่ก็จะปฏิบัติกิจของสงฆ์ทุกวัน
เสร็จแล้วก็จะกลับมานอนพักผ่อนที่กุฏิตอนบ่ายสองโมงครับ
ค่อยลุกขึ้นมาฉันยาอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้มาเกิดเหตุไฟไหม้ซะก่อนนะคะ
แล้วก็เลยทำให้ท่านมรณภาพก็เลยจะมีการแจ้งให้พระผู้ใหญ่
รวมถึงพระอาจารย์อินทวายสันตุสัตโกเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อยรับทราบ
ซึ่งก็จะเดินทางมาให้คำปรึกษาในการจัดพิธีตามแนวทางของพระวัดป่า
แล้วก็เสนอให้ตั้งคณะกรรมการดูแลเรื่องการจัดพิธีงานชาปนกิจด้วยนะคะ
นายวัญชัยจันพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
เรื่องต้นสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งพระเนรญาติโยมเอาไว้บ้างแล้ว
แล้วก็ได้มอบให้ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานี
มาประสานงานด้านพิธีให้เป็นไปตามความประสงค์ด้วยนะคะ
ล่าสุดเย็นที่ผ่านมาพระอาจารย์อินทวายเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย
ก็เดินทางมาถึงวัดป่าบ้านตาดแล้วและมีการประชุมร่วมกันกับทางวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ศิษยานุสิตที่ใกล้ชิด
เห็นควรที่จะให้ส่งสรีระสังขารของพระอาจารย์สุดใจเนี่ย
ผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
โดยจะนำสรีระสังขารเดินทางไปในวันนี้ทันทีเลยนะคะ
สำหรับประวัติของพระอาจารย์สุดใจทันตมโนนะคะเดิมเนี่ย
ชื่อนายสุดใจชาวสมุทรเกิดวันที่สิบสี่ตุลาคมปีสองพันสี่
ที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
บีดาชื่อนายวิงมันดาชื่อนางปุ่นนะคะ
จบการศึกษาปริญญาโทพัฒนาบริหารศาสตร์มหาบัณฑิต
จากพัฒนาการเศรษฐกิจคณะพัฒนาการเศรษฐกิจ
สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะคะ ครับ
โดยได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดอโศการาม
ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ
แล้วก็มีพระเทพโมลีเป็นพระอุปัชชา
เป็นสิทธิเอกของหลวงตามหาบัวด้วย
และท่านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด
ในวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ

เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมก็คือวันนี้
สิริรวมอายุได้เจ็ดสิบหกปีสี่สิบแปดพรรษาค่ะ